มาดูเรื่องนี้ค่ะน่าเห็นใจมากจริงจริง
เป็นเรื่องของคุณป้าท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองปีอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ
คือเรื่องนี้ค่ะแฟนข่าวของไทยรัฐได้ส่งมา
ทางเพจไทยรัฐออนไลน์บอกว่าอยากจะให้ทีมข่าว
ตามเรื่องนี้ให้หน่อยเผื่อมีอะไรที่จะช่วยเหลือคุณป้าได้บ้าง
ทีมข่าวของเราก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะตามไปจนเจอคุณป้า
คือคุณป้าอายุเจ็ดสิบสองอยู่ที่สมุทรปราการ
คุณป้าเป็นต้อกระจกต้อกระจกมันก็จะตาพร่า
มองไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่มีสตังค์ไปผ่าตัด
ปกติเนี่ยรับจ้างซักผ้าวันหนึ่งได้เงินสักร้อยสองร้อย
มาเจอพิษโควิดสิบเก้าเข้าไปอีกไม่มีสตังค์เลย
มีเงินติดตัวห้าบาทอะคุณผู้ชม แล้วโอ้โห อาหารที่จะกินเนี่ยนะ อืม
ป้าบอกบางวันนะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปห่อเดียว
ห่อเดียวคือกินทั้งวันนะคะคือเติมน้ำไปเยอะให้มันอืดพอ
พองกินทีละครึ่งซดน้ำเยอะให้มันอืดให้มันอิ่ม ให้มันอิ่ม
ชีวิตของคุณป้าเนี่ยคือน่าเห็นใจมาก
ทีมข่าวของเราไปเจอไปคุยกับคุณป้ามาค่ะ
คุณสุดปรีดามหายศนะคะนักข่าวของเรา
ไปที่บ้านเลขที่ยี่สิบสองทับหนึ่งหมู่สาม
ตำบลนางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
คุณป้าบัวลาเพ็งพลค่ะ

คุณป้านั่งขูดผิวมรุมบอกว่าจะเอาไปขายให้เพื่อนบ้าน
คืออะไรที่จะได้เงินได้ทองห้าบาทสิบบาทป้าบอกทำหมด
พรอยู่คนเดียวนะคะ ปกติก็รับจ้างซักผ้า
วันหนึ่งก็อาจจะได้สักสองร้อยเต็มที่ไม่เกินสามร้อยอะป้าบอก
มันก็พออยู่ได้นะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก
ลูกค้าก็ส่งผ้ามาซักทุกวันก็มีเงินซื้อข้าวประทังชีวิตไปวัน
ตั้งแต่โควิดสิบเก้าระบาดไม่มีคนมาจ้างซักผ้าเลยอะค่ะนี่นะคะ
คุณสุปรีดานักข่าวของเราบอกว่าสังเกตดูนะ
แขวนเสื้อที่บ้านคุณป้าเนี่ยกองอยู่แขวนอยู่
ไม่มีคนมาจ้างเนี่ยแขวนอยู่แบบนี้ โล่งเลยมีแต่ไม้ไม่มีผ้า
เป็นแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วค่ะบางวันได้เงินแค่สามสิบบาทอะ
บางทีอาทิตย์หนึ่งไม่ได้เงินเลยสักกระบาทเดียว
ป้าก็พยายามช่วยเหลือตัวเองนะคะไปหาผักแถวนั้น
เอามาขายเพื่อนบ้านบ้างวันไหนไม่มีผักก็ไปเก็บขยะ
เก็บขยะเอาไปขาย ป้าพรก็บอกไปสุปรีดาไปเดินดูรอบรอบบ้าน
คุณสุดปรีดานักข่าวของเราบอกว่าของมีค่าที่สุดที่อยู่ในบ้านที่ป้าบอกนะ
คือที่นอนเป็นฟูกนอนนะคะ และเครื่องซักผ้าที่เป็นอุปกรณ์ทำมาหากินอะ
มีแค่นี้จริงจริงอาหารมื้อเช้านะคะ
พรบอกกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองเดียวนะ
ซองเดียวคือกินทั้งวันทั้งเช้าทั้งกลางวันค่ะ
นี่ค่ะเติมน้ำเยอะซดน้ำเข้าไปให้เส้นมันอืดพออยู่ท้อง
แต่ถ้าวันไหนโชคดีมีคนมาจ้างซักผ้าก็จะเอาเงินไปซื้อข้าวถุงนึงแกงถุงนึง
แล้วก็กินทั้งวัน ป้าบอกไม่เคยซื้อแพงกว่านี้วันหนึ่งใช้เงินไม่เคยเกินยี่สิบแปดบาท
คุณสุดปรีดานักข่าวของเราก็ถามว่าป้า แบบนี้ป้าได้รับเงินเยียวยาจากภาครัฐ ห้าพัน บาทไหมอะลงทะเบียนอะเราไม่ทิ้งกัน
ป้าบอกว่าป้าไม่รู้เรื่องอะไรด้วยซ้ำป้าเข้าไม่ถึงเงินชดเชยอะไรแบบนี้หรอก
ก็ได้แต่พยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเองไปหยิบยืมเพื่อนบ้านบ้างอะไรบ้างขอข้าววัดกินบ้าง
แต่ป้าบอกป้าก็ได้เงินเบี้ยคนชราเจ็ดร้อยบาทเงินคนจนสามร้อยบาท เดือนละพันไอ้
เดือนละพันที่ได้อะป้าไม่ได้ใช้นะเอาไปคืนเพื่อนบ้านเพราะป้าก็หยิบยืมเพื่อนบ้านมาไง
เงินที่ได้ก็ต้องเอาไปใช้หนี้ ป้าบอกไม่พอเงินมันไม่พอจริงๆเมื่อก่อนยังพออยู่ได้เพราะมีคนจ้างซักผ้า
แต่ตอนนี้รายได้เป็นศูนย์เหลือเงินติดตัวณวันนี้นะคะห้าบาทเหลือเงินติดตัวห้าบาทจริง
คุณคุณป้าตั้งแต่โรคระบาดมานี่ก็คือเราไม่มีเงินเลย
ไม่มีติดตัวเลยค่ะ เมื่อวานก็มีอยู่ห้าบาททั้งนั้นทั้งตัว โอ้โหเนี่ยมาตอนนี้ลำบากมากเลยค่ะ
ไม่มีจริง สองวันสามวันก็ไม่มีผ้าเลยค่ะไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
ไม่เคยแย่อย่างนี้จริงแล้วไม่เคยนั่นเลยมีโอ้โหมาเดือนนี้แหละ ลำบากมาก คิดมากค่ะ
ยังว่าไปหาหมอจะไปเอาที่ไหนคิดว่าจะยืมบ้านนี้อยู่แล้วแหละ
เฉียมใช้มากอะไม่ได้ใช้อะไรหรอกเพราะอยู่คนเดียวแล้วตั้งแต่เขาจะสงสารให้มั่งก็ไม่ว่าอะไรค่ะ
ไม่กล้าเรียกร้องหรอกค่ะ ยายก็อยู่คนเดียวแบบนี้แหละ
ไม่ใช้อะไรมากมายวันหนึ่งข้าวถุงยี่สิบ ข้าวถุงแปดบาทแค่นั้นแหละ
ค่ะ ประทังชีวิตไปอืม
พรบอกว่าก็อย่างน้อยป้าก็ไม่มีหนี้
ป้าก็มองในแง่ดีอะนะไม่มีเงินแต่ไม่ได้มีหนี้อะไรมากมาย
ป้าก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองไปก่อน
ถ้าไม่ไหวจริงถึงจะไปหยิบยืมเพื่อนบ้าน
ถึงจะไปพึ่งเพื่อนบ้านน่ะนะคะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับบ้านป้าพรค่ะ
ยืนยันว่าชีวิตป้าพรน่าสงสารจริงนะ
อยู่ตัวคนเดียวเลย เลี้ยงตัวเองด้วยการรับจ้างซักผ้า
เจอพิษโควิดสิบเก้าเข้าไปจบเลยไม่เหลืออะไรเลยอะ
รายได้เป็นศูนย์เหลือแต่ไม้แขวนเสื้อแขวนเอาไว้อย่างนี้
ไม่มีคนมาจ้าง แต่เพื่อนบ้านบอกว่าแต่ป้าก็ไม่งอมืองอเท้านะ
ถึงแม้หูตาจะฝ้าฟางเป็นต้อกระจกตาพร่ามัวมองอะไรไม่ค่อยชัดนะ
แล้วป้าเองก็มีโรคประจำตัวด้วยนะคะคุณผู้ชม

แต่อย่างที่บอกว่าป้าไม่งอมืองอเท้า

ที่วันหนึ่งสามสิบบาทสี่สิบบาทนะคะ ป้าเดือดร้อนแต่ป้าไม่ได้มาเรียกร้องอะไรอะนะถ้าป้าไม่มีจริงๆเพื่อนบ้านนี่แหละก็พอจะช่วยเหลือ
หรือไม่ก็อุดนุนเอาผ้าไปซักอะไรแบบนี้นะคะ
ก่อนเขาเคยมีลูกคนนี้โดนรถชนตายไงลูกเขารับ
ลูกก็ให้ดีจะตายไปตอนนี้ลูกตายคนเล็กเขาอะ
นั่นแหละเขาก็เลยอยู่คนเดียวของเขาแหละ
เขาลำบากเขาก็ได้มาลุมมั่งวันละนิดละหน่อยของเขา
บางทีเขาก็ไปเก็บขยะขายนะ
รับจ้างซักผ้าบางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้
เขาอยู่เขาคนเดียวแต่เขามีลูกแต่ว่าลูกเขาก็ หาเช้ากินค่ำเหมือนกันนั่นแหละเขาก็ต้องดูลูกดูเมียดูหลานอะไรเข้าไป
ว่าไม่สบายจะไปหาหมอก็โทรเรียกรถ มาให้อะค่ะ ของทางเทศบาลเมืองบางแก้ว ก็โทรมาบางทีแกก็ยืม บ้างนิดๆหน่อยๆ ค่ะพอแกรับจ้างซักผ้าได้แกก็เอามาคืนเอาเงินมาคืนให้
ยิ่งช่วงนี้เป็นโควิดด้วยก็คือทุกคนที่ไปทำงาน
ก็ไปทำงานแบบว่าไม่มีโอไม่มีอะไรแล้ว
ทำบ้างไม่ทำบ้างเขาก็เลยไม่ค่อยเอามาให้แกซัก

แล้วตอนที่คุณสุดปรีดานักข่าวของเรากำลังจะกลับนะ
พรก็เลยบอกว่าคือเอาจริงป้าก็ไม่ได้แบบ
อยากจะรับบริจาคอะไรเยอะแยะหรอก ขอแค่มาอุดหนุนป้า
คือขอให้ป้ามีงานทำ ป้าอยาก ทำงานแลก เงิน มาจ้าง ป้าซัก ผ้า
ใช่แค่แบบมาจ้างป้าซักผ้าป้าจะได้มีงานทำ
จะได้มีเงินจะได้ไม่ต้องไปรบกวนใคร
แต่เราก็ขออนุญาตคุณป้าว่าเออขอแบบเลขบัญชีคุณป้ามาหน่อยแล้วกันเนาะ
เผื่อแบบใครอยากจะช่วยเหลือคุณป้านะคะ

คุณผู้ชมเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายไว้ได้
เผื่อใครนะให้กันคนละเล็กคนละน้อยก็ได้นะคะ
ต่อชีวิตคุณป้า คุณป้าบอกโหบางวันเหลือห้าบาทจริงจริง

ไปที่บ้านป้าได้นะคะเดี๋ยวย้ำที่อยู่อีกทีนึง
บ้านเลขที่ยี่สิบสองทับหนึ่งหมู่สามตำบลนางแก้ว
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เข้าซอยไปห้าสิบเมตรบ้านอยู่ขวามือ
บ้านหลังสีม่วงหน้าต่างสีเขียวนี่นะคะ

ก่อนถึงสนามเด็กเล่นป้าบอกว่า
แค่มาจ้างป้าซักผ้า ป้าก็ดีใจแล้วค่ะ